มาใช้ในการรายงานผลการออกเสียงประชามติ
เพื่อความรวดเร็วในการรวบรวมผลการนับคะแนน
ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ยืนยันนะครับว่า
ฝ่ายความมั่นคงยังไม่พบความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติใด
ในช่วงโค้งสุดท้ายซึ่งเหลืออีกเพียง สี่ วัน
ก่อนที่จะถึงวันออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูล
พร้อมทั้งพูดติดตลกในเรื่องของหีบบัตรนะครับว่า
ไม่ได้มีเอาไว้ให้โยนเล่น
ผมพูดอะไรมากไม่ได้หรอกช่วงนี้ก็บอกไม่ให้ผมพูดไง
เออ

ไม่ไม่ไม่เอาด้วย
ขณะที่นายสมชัยศรีสุธิยากรกรกตก็ได้กล่าวถึงเรื่องความคุ้มค่า
ในการเปลี่ยนมาใช้หีบบัตรออกเสียงประชามติแบบพลาสติกนะครับ
พร้อมยืนยันว่าหีบบัตรทุกใบมีสายรัดเพื่อป้องกันการเปิดหีบ
แล้วก็มีลายเซ็นกรรมการหน่วยออกเสียงเพื่อป้องกันการทุจริต
พร้อมระบุด้วยว่าเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยจะรายงานผลออกเสียงประชามติ
โดยคาดว่าจะสามารถส่งข้อมูลได้ในเวลา สิบแปด นาฬิกา
และจะครบทุกหน่วยทั่วประเทศภายในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา
ก่อนที่จะทราบผลอย่างไม่เป็นทางการในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
ส่วนเว็บไซต์สถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนะครับได้ออกคำเตือน
พลเมืองชาวอเมริกันเกี่ยวกับเรื่องการลงประชาม
ติร่างรัฐมนูลที่จะมีขึ้นในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้
ให้เฝ้าระวังและหลีกเลี่ยงสถานที่ชุมนุมที่มีผู้คนจำนวนมาก
เนื่องจากข้อสชมีคำสั่งห้ามการชุมนุมทางการเมือง
จำกัดสิทธิสื่อเสรีภาพในการพูดและการชุมนุม
โดยพลเมืองชาวอเมริกันอาจจะเจอกับมาตรการตรวจตราของเจ้าหน้าที่ทหาร
เพิ่มมากขึ้นในไทยรวมถึงอาจถูกจำกัดการเข้าถึงพื้นที่
บางแห่งบริเวณรอบห้างสรรพสินค้าและโรงแรมใจกลางกรุงเทพมหานคร
พร้อมขอให้พลเมืองชาวอเมริกันอยู่ในภาวะตื่นตัวระมัดระวัง
และติดตามสื่อต่างประเทศและไทยอย่างใกล้ชิด
ซึ่งในเรื่องนี้พลตรีสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็ได้ออกมาตอบโต้ทันทีนะครับว่าไม่เข้าใจถึงเจตนาของการประกาศเตือนของสถานทูตสหรัฐ
เพราะการห้ามชุมนุมไม่ได้ห้ามแค่ช่วงประชามติ
แต่ว่ามีคำสั่งมานานแล้ว ยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้ปิดกั้นแสดงความเห็น
แต่หากข้อมูลอะไรที่บิดเบือนก็ไม่สามารถปล่อยให้เผยแพร่ได้